คุณผู้ชมแน่นอนว่าการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อ ต่อยอดในเรื่องของความสัมพันธ์
แล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือในหลากหลายด้านนั่นเองค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ในที่ประชุมค่ะเขาเห็นพ้องต้องกันในเรื่องของการ
หาทางแก้ไขความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยเร็วที่สุดค่ะ
นำโดยผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นเศรษฐกิจแนวใหม่ที่ยกมาหารือกันเป็นครั้งแรก
เพื่อเป็นการพัฒนาและปรับให้ระบบเศรษฐกิจนั้น
เปลี่ยนผ่านไปสู่การเจริญเติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืนค่ะ
ท่ามกลางผลกระทบจากโควิดที่ทั่วโลกก็ยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่นัก
แล้วก็ต้องมีการเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อราคาสินค้า
โภคภัณฑ์ที่พุ่งสูงขึ้นแล้วก็ความไม่มั่นคงทางพลังงานแล้วก็ด้านอาหารด้วยค่ะ
และผู้นำเขตเศรษฐกิจที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมด
ก็เห็นพ้องต้องกันในเรื่องของการหาแนวทาง
แก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยเร็วนะครับ
ทั้งในเรื่องของการพัฒนาดิจิทัลให้เท่าเทียมกันในทุกเขตเศรษฐกิจค่ะ
เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงในด้านการค้าการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งโลกนั่นเองค่ะ
อาหารมื้อกลางวันคุณผู้ชมหลังจากที่มีการประชุมกันเสร็จนะคะ ครับ
ท่านผู้นำก็มีการพักรับประทานอาหารกลางวันกันค่ะ
ทางด้านพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางลงมาเยี่ยมสื่อมวลชนที่รอทำข่าวเนี่ย

นักข่าวเราก็พยายามถามถึงเรื่องต่าง
นายกก็บอกแค่ว่ามาเยี่ยม
อย่าเพิ่งมาถามอะไรเยอะแยะตอนนี้

ทักทายผู้สื่อข่าวต่างประเทศอะไรจ๊ะ
แต่เจอฝรั่งตอบมาเป็นสำเนียงอีสานด้วย
เขาว่าแบบนี้จะเป็นยังไงไปดูค่ะ
โอเค อาหารเที่ยงโอเคหรือเปล่า เข้าใจกันง่ายๆ พูดสั้นๆก็ได้ กินข้าวแล้ว อ่า อ่า กินข้าวแล้วยังไงล่ะอึ้งไปเลยนายกหันกลับมาฮะ อ่า น่าจะอยู่นาน นักข่าวน่าจะอยู่ ถามอังกฤษตอบไทยได้ ค่ะ

คนก็จะบอกว่าตอนที่ท่านนายกลงมา
ตรงนี้ที่มาเยี่ยมทั้งสื่อมวลชนอะไร

คือเอาจริงมันก็วุ่นวายแหละก็ต้องนึกภาพว่า

เดี๋ยววันนี้มีพิธีคุณทัศนัยฝากบอกมา
เขาจะมีพิธีการร่วมมือกันจับมือ โอ้โหเป็นไฮไล

เก้าโมงเดี๋ยวก็รอติดตามกันด้วย
คือจะจับแบบนี้ธรรมดาไม่ได้นะ

วันก่อนจะเล่าให้ฟังนิดนึง

ไปเดินเยาวราชตอนกลางคืน ไปเยาวราช ชิลมาก

พวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปไปไม่ทัน